คุณผู้ชมฮะมีส่วนร่วมกับข่าวนี้กันต่อแสดงความคิดเห็นมานะฮะ
ความคืบหน้าของคดีมือปราบการบูล
ตำรวจคงโดนแซวเรื่องนี้ไปอีกนานแน่

อีกนานแน่นะฮะเป็นคดีที่เป็นบทเรียนของตำรวจเหมือนกันนะฮะ
กรณีคุณฮาซันหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปี
ที่ถูกค้นรถและตำรวจพบซองใส่ผงสีขาว
แล้วบอกว่าเป็นยาไอซ์ยาเคทั้งที่เป็นการบูล
นี่ฮะถึงเวลาที่คุณฮาซันซึ่งตัดสกินเฮดล้างซวยเนี่ย
มาแจ้งความกลับแล้วนะฮะว่าตำรวจทำร้ายร่างกายเขานะครับ
โดยมีทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์
ทนายภัยศาลเดินทางมายังสพสำโรงใต้นะครับ
พานายฮาซันรักหอมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีผู้เสียหาย
พร้อมกับญาติมาแจ้งเอาผิดกับตำรวจ
ชุดปฏิบัติหน้าที่ในคืนวันเกิดเหตุ
แล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาตำรวจที่ปฏิบัติงาน

โดยในการมาแจ้งความเอาผิดครั้งนี้นะครับ
คุณฮาซันได้นำหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอ
ที่ถูกกระทำมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

คุณผู้ชมคงเห็นคลิปทุกคลิปไปแล้วนะ
เป็นคลิปที่ไทยรัฐนิวโชว์ของเราก็นำเสนอทุกคลิปหมดแล้ว
เมื่อมาถึงสพสำโรงเหนือนะฮะเพื่อเข้าแจ้งความดำเนินคดี
ก็มีทางด้านของทางภูมิกับการสพสำรงเหนือ

ตามคำมั่นสัญญาที่เขาบอกไว้แบบนี้
ก่อนจะเชิญทั้งหมดขึ้นไปพูดคุยที่ห้องประชุม
เนื่องจากทางนายฮาซันผู้เสียหายขอเจรจา
เจรจาผ่านไป ยี่สิบ นาทีครับ
นายฮาซันบอกว่าอยากให้ทางตำรวจมีดุลพินิษฐ์ในการตรวจค้น
และรอบครอบในการตรวจสอบยาเสพติดให้มากกว่านี้

พร้อมบอกว่าวันเกิดเหตุผมเสียความรู้สึกมากในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับ
ฝังใจกับตำรวจที่จับกลุ่มมาก
เพราะตอนนั้นผมถึงขนาดต้องก้มลงกราบเท้าอ้อนวอนพวกเขา

ว่าไอ้ที่อยู่ในซองในซองมันไม่ใช่ยาเสพติด

ผมไม่ดูดผมไม่ได้เสพ
แต่ปรากฏว่าไม่มีใครเชื่อเลยนะฮะ

ว่าตำรวจชุดจับกลุ่มผมในคืนนั้นน่ะ

กล้าที่จะกราบขอโทษผมหรือไม่
เหมือนวันที่ผมกราบเท้าขอโทษพวกเขา

ระหว่างนั้นเองนะฮะทางด้านผู้กำกับการ

ภูมิกับ ก้มหนักกว่าลูกน้องอีกนะคุณนะ

เพราะว่าภูมิกับการสพสำรงเหนือ

ผู้สื่อข่าวอะคือพอตำรวจจังหวะก้มไหว้ปุ๊บผู้สื่อข่าวบอกค้างไว้ก่อนแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ คือขอเก็บภาพก่อนท่านก็เลยไหว้ไหว้กันนานเลยทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายนาย ฮาซันแล้วก็ฝ่ายตำรวจเนี่ย ค้างให้ได้ภาพ นี่ฮะ ก็เลยต้องค้างไว้แบบนี้ก่อน เอาแต่ถามว่าถ้านับถือ
ใจผู้กำกับเหมือนกันเพราะผู้กำกับเนี่ยออกรับหน้าแทนลูกน้องทั้งหมดแล้วนะ ไปที่บ้านนายฮาซันไปถือกระเช้าไปยกมือไหว้ไปไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้นายฮาซันแล้วก็ครั้งนี้ ค่ะ
ยกมือไหว้ทุกคนขอโทษทุกคนเหมือนกัน โดยขอโทษนายฮาซันผู้เสียหายและก็นางสาวพจนีอยู่เจริญ

แทนชุดจับกลุ่มที่เกิดความผิดพลาด

ถามถึงชุดที่จับกุมผมณวันนั้นนะครับ ว่าผมอ้อนวอนเขาผมปฏิเสธทุกครั้งเลยครับว่าไม่ใช่ของผมแล้วก็ไม่ผมไม่มีสารเสพติด ผมก้มลงไปกราบ เท้าเขาเลยนะครับ ผมเลยอยากจะถามเขาว่า

ผมเสียความรู้สึกฝังอยู่ในใจ

ครอบครัวน้องฮัสซันตัวน้องฮัสซันนะครับ ต่อหน้าพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมกราบขอโทษแทนสิ่งที่เกิดขึ้นครับผมครับ คุณผู้ชมฮะประโยคที่เราเหมือนแซวๆกันไหว้สวย

เจ้าของวลีเด็ดโอ้ยนี่มันการบูลของกู

ต้องทำตัวให้เป็นที่พึ่งของประชาชนนะ

รอบครอบในการปฏิบัติหน้าที่มากกว่านี้
แต่เมื่อเจ้าหน้าที่แสดงความจริงใจ

ทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจ
เอาความใดแล้ว แต่ทีนี้ครับ
ทนายภัยศาลที่ดูเรื่องคดีให้นะครับ

เพราะทางตำรวจปฏิบัติหน้าที่ไม่รอบครอบ

การคัดคนที่จะมาเป็นอาสาตำรวจด้วย

และข้อกฎหมายให้มากกว่านี้เพราะตอนนี้
พอเป็นข่าวออกมาคนถามนะว่า
หน้าที่ของตำรวจอาสาทำอะไรบ้าง
ขอบเขตและอำนาจของพวกเขามีอะไรบ้าง

ฝั่งของนายฮาซันก็ไม่ติดใจใด

ทีนี้ต้องปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินการ

ต้องมีการสอบสวนผู้เสียหายอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก็อยากฝากเรื่องการเข้ามาเยียวยาครอบครัวผู้เสียหาย

รวมถึงเรื่องการรับรองความปลอดภัย

เขาไปทำให้ชุดปฏิบัติการต้องโดนเด้ง
ตำรวจอาสาก็โดนเด้งเหมือนกัน
เขากลัวนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัว

ก็ยอมรับเป็นมนุษย์เหมือนกันตำรวจก็เป็นคน

คือเรามีเกียรติและเราเป็นที่พึ่งของประชาชน

อิสรภาพเขาพ่อเขาติดเตียง

จริงผมเป็นนักกฎหมายนะผมไม่อยากพูดเรื่องศิลธรรมมากหรอก

คุณกระทำอะไรผิดพลาดไปแล้วกรรมพวกนั้นคุณรับไว้นะ เขาเป็นเสาหลักนะฮะ

ตำรวจก็ต้องนั่งก้มหน้าก้มตาฟังอยู่เหมือนกัน
ค่ะ นี่คุณผู้ชมบอกว่าโอ้ทำผิดแบบนี้
ขอโทษแบบนี้ก็ใจอ่อนสงสารตำรวจเหมือนกันเนาะ
แต่บางคนก็บอกว่าถ้าไม่โดนข่าวขยี้ออกมา

และกรณีที่สืบเนื่องมาจากการที่มีผู้เสียหาย
นำคลิปการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสพสำโรงเหนือ
ร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ว่าน้องชายถูกตำรวจสพสำรงเหนือ
เรียกตรวจค้นขณะขับรถผ่านด่านตรวจ
บริเวณปากซอยสุขุมวิทย์๑๐๙ถนนสุขุมวิทย์
ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะที่เล่ากันไปทุกวันเนี่ยนะฮะ
ว่ามีการพบซองคล้ายบรรจุผลึกเกร็ดสีขาวขุ่น

แล้วเจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มใส่กุญแจมือทำร้ายร่างกาย
แล้วก็บอกว่าเป็นการครอบครองยาไอซ์
แถมยังถูกควบคุมตัวนานกว่าสามชั่วโมงนะครับ
แล้วก็สุดท้ายอย่างที่บอกไปอย่างที่เล่ากันไปทุกวันเลยว่า
ท้ายสุดไอ้ซองที่ใส่ผงขาวเนี่ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งของคืนวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ก็มีคำสั่งย้ายในตำรวจชุดปฏิบัติการ สี่ นายในครั้งนี้
ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ

ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคมปี หกห้า เป็นต้นไป
กว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับ
แล้วก็ยกเลิกการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัคร
ที่เข้ามาช่วยเหลืองานของแต่ละสายงานของตำรวจทั้งหมดด้วย
นี่คือผลพวงจากคดีนี้ฮะมือปราบการบูล
คือเชื่อว่าการยกมือไหว้ขอโทษด้วยความจริงใจของผู้บังคับบัญชาอันนี้เนี่ย
มันเยียวยาเรื่องความรู้สึกได้ไม่มากก็น้อยทางจิตใจ
แต่เรื่องคดีความยังคงต้องเป็นคดีความนะคะ